ช่วงนี้ก็ต้องมาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกับครอบครัวบัวหลวงกับทั้งสองท่านเช่นเคยนะคะ
วันนี้เป็นคุณทศพรโสพลเสถียรสุข ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่ทศ เข้า สู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับก็เมื่อวานเนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นอยู่ดีๆตอนท้ายตลาด ครับผม สวัสดีครับครับผม
ก็กลับมาคึกคักนะ ก็ volume trade โดยรวม หกหมื่นสี่พัน ล้านนี่ถือว่าเยอะทีเดียว นะครับสูงกว่าค่า เฉลี่ย แต่ที่น่าติดตามก็คือต่างชาติยังคงขายหุ้นไทยสุทธิอยู่ นะครับ ขายไปประมาณ สองอ่ากลับมา คึกคัก ละ ใช่ ใช่ใช่ อ่าก็
สามวันนี้ขายไปเท่าไหร่แล้ว อ่าก็ถือเป็นการปรับพอร์ตอีกครั้งหนึ่ง น่าจะร่วมๆหมื่นแล้วนะ ใช่นะครับแต่ที่น่าจับตาก็คือเขาขายแล้วเนี่ยเอาเงินกลับไปทางอเมริกา
ตอนนี้ตลาดดาวโจรนี่คึกคักมากนะครับ

กำลังจะขึ้นไปมัน test new high เรื่อย New high เรื่อยๆนะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าที่เราติดตามมาตลอดตลาดหุ้นเนี่ย

นี่ขนาดคุณทรัมป์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ทุกคนกลับไปคาดหวังแล้วว่าที่อเมริกาที่ดาวโจรเนี่ย
บอกว่าอย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นมันเป็นตลาดอนาคต
ราคาแพงจัง โอ้ทำไมดูโอ้โหดูเนี่ยไม่กล้าซื้อ
โอ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองในอนาคตเนี่ยก็ถ้ากำไรต่างๆเขาดีขึ้น
ธุรกิจเขาดีขึ้นสุดท้ายเนี่ยราคานี้มันถูกไปโดยไม่รู้ตัวเลย
ใช่นะครับก็ทางทางดาวโจเนี่ยตอนนี้ปิดไปอยู่ประมาณ
นิดเดียวก็เก้าแล้วนะนะครับส่วนทางนิเคอี ตอนนี้วันนี้เปิดมาก็บวกไปร้อยห้าสิบแล้วค่อนข้าง นิเคอีเป็นไงบ้าง นิเคอี
ขึ้นตลอดเลยนะตั้งแต่ทรัมป์ได้เนี่ยนิเคอีก็ขึ้นทุกวัน
ต้องบอกว่าถามว่าตอนนี้เคอีขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าค่าเงินเยนอ่อนค่ามากเลย
จากวันนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยค่าเงินเยนอยู่แถวประมาณร้อยต้นๆนะ
หนึ่งร้อยสองนะวันนี้เกือบหนึ่งร้อยสิบละ
ดอลลาร์เนี่ยได้แลกได้เนี่ยเกือบร้อยสิบเยนละ

ก็เป็นโอกาสนะครับสำหรับบางท่านที่อยากไปเที่ยวนะครับ
เหตุการณ์ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็สิ้นจะหมดสิ้นปีแล้ว

แต่มีเหตุการณ์นี้นิดนึงสิ้นปีนี้สิ้นเดือนนี้ก็จะมีการประชุมโอเปกนะจับตาดูเรื่องน้ำมันอีกนิดนึง นะว่าตอนนี้ หวังว่าคงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วนะ

ที เอฟ กันอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เลยคิดว่า

เราเรียกว่าเทศกาลลดหย่อนภาษีดีกว่า
ทุกคนก็ก็รู้กันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จะต้องเริ่มคุยกัน
เรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยให้กับพวกเรา
ในการที่จะวางแผนในการลดหย่อนภาษีไม่ใช่ว่าเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้วเพื่อเป็นการวางแผนตัวเราเองในอนาคต
ว่าจะลงทุนยังไงเก็บเงิน ยังไง ลดภาษียังไงใช้สิทธิประโยชน์ให้เต็มที่ ใช่ ใช่นะครับใช่ถูกต้องครับไม่
ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมแล้วเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาวางแผนไว้เนี่ยเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตที่ดี
หลังจากที่พวกเราไม่ต้องทำงาน ใช่นะครับ มีเงินเหลือเก็บนั่นเอง
แล้วก็ให้พวกเราได้ใช่ถูกต้องนะครับ
ก็จริงเนี่ยในการลดหย่อนภาษีเนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่พี่ที่ต้องเสียภาษีละ
ก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับตัวรายได้แล้วก็ หักค่าใช้จ่ายก่อน
มันจะมีค่าลดหย่อนต่างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตามตามปกติ
ดูรายได้รวมๆทั้งปีเนี่ยเกิน ห้าแสนขึ้นไปเนี่ยต้องนั่ง เออ ใช่
ใช่คือคือไม่ไม่อยากให้ทุกคนมานั่งบอกว่าต้องเงินเดือนเท่าไหร่
แต่ว่าอยากให้ทุกคนคอยมองตัวเองเหมือนกันว่าวันนี้ปีนี้รายได้ฉันทั้งปีเนี่ย เท่า ไหร่แล้วเท่า ไหร่
แล้วไม่ใช่บอกว่าจะดูแต่เงินเดือนนะนะครับ
ต้องบอกก่อนมันมีรายได้เงินได้พึงประเมินอยู่แปดประเภทแน่ อ่า
อันนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปบอกว่าเรามีแต่เงินเดือน
จริงๆแล้วเราอาจจะมีค่าจ้างอะไรต่างๆที่เราไปทำ

เป็นฟรีแลนซ์ต่างด้วยแล้วก็มีเงินเดือนด้วยอย่างนี้นะครับ

อันนี้ในการลดหย่อนเนี่ยจริงเอาง่ายตัวเลขกลมเลย

ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินที่เราจะมาคำนวณภาษี
อ่านะแต่ต้องไม่เกินห้าแสนบาท

แคป ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่เกิน ห้าแสน บาท

อันที่สองในเรื่องของตัวประกันที่มีหนึ่งแสนบาทก็คือว่า
เงื่อนไขคือต้องมีตัวระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยเกินสิบปี
ก็คือต้องเป็นกรมธรรม์ที่สิบปีขึ้นไป
ถูกต้องครับอันนี้เนี่ยก็ลดหย่อนได้หนึ่งแสนบาทสำหรับตัวเบี้ยนะครับ
มามาทางฝั่งของทางด้านการลงทุนการลงทุนเพื่อเกษียณบ้างนะครับ
เรารู้จักอันแรกเลยเราอยากให้พูดถึงเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก่อน
ครับนะอันนี้เนี่ยกองทุนสำรองชีพกับกบขคือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ อันนี้เนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนได้ตามเท่าที่เราจ่ายจริง แต่ไม่เกินห้าแสนอัน นี้เริ่มต้นก่อนอยากให้ทุกคนเอานี้เป็นตัวตั้ง อืม อืม ครับ หนึ่ง แสนคอะ เอาสามส่วนนี้ก่อนนะ แอล ที เอฟ ไม่เกินห้าแสน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าประกันชีวิตหนึ่ง แสน แล้วก็ อาร์ เอฟ รับแล้ว ก็ทางทางฝั่ง R เนี่ยก็คือเราเอาประกันไอ้สำรองเลี้ยงชีพ กับกองทุนบำเหน็จราชการถ้าแต่ละคนมีแต่ละอันนะเอามาเป็นตัวตั้ง หลังจากนั้นอืม อืม
ก็มาเริ่มดูแล้วว่าทางเลือกก็คือหนึ่งจะลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ไหมหรือจะลงทุนใน
ประกันที่เป็นประกันชีวิตแบบ บำนาญ ไหม อ่า ใช่แล้วก็ใช่แล้วทั้งหมดรวมกันทั้งหมดก็คือไม่ว่าจะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนบำนาญราชการ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ประกันประกันแบบบำนาญรวมกันแล้ว บำนาญ อ่า นะครับก็ใน กลุ่มนี้ก็ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน ด้วย

ก็ลองนับว่าปีนี้ ไปเลยอีกเจ็ดปี ปีห้าเก้า ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หก

ให้เราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้แล้วก็ลงทุนได้ในระยะยาว
นะครับก็อันนี้คร่าววิธีการคำนวณนะครับ
อยากฝากหลายๆคนมีกองทุนหน่วยงานข้าราชการ

แล้วก็ผูกบัญชีในการที่จะซื้อกองทุนเอาไว้

วิธีการลงทุนได้เอง ใช่สุดท้ายขอฝากอีกอันนึง

แล้วรัฐบาลจะเริ่มใช้พร้อมเปย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง
นะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับสมัครพร้อมเปย์กันนะครับ

ขอ ส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ